ใครทำอะไรในช่วงเวลาไหน ถูกต้อง เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เดี๋ยวรอวินาทียิงจะมีไหม
วันนี้แต่ละคนจับตารอเลยรองโจ๊กจะเห็นคนเดียว
แล้วมาเล่าให้นักข่าวฟังหรือจะเอาคลิปนั้นน่ะ

คือเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีรายงานเพิ่มเติมมาด้วยค่ะ
ว่าทางผู้บัญชาการทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยนะคะ
รายงานมาว่าล่าสุดทางพนักงานสอบสวนคดีกำนันนก
ก็มีการนำพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับบุคคล

มีภาพปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วเมื่อเช้านะเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมไปตรวจเลย
คุณจำได้ไหมเมื่อวานพอเข้าไปค้น
ที่บอกว่าเป็นรถอยู่ในขบวนที่พากำนันนกกับหน่องหลบหนี
แล้วก็ถอดไฟออกฮะไฟ ถอดไฟกระจังหน้านี่แหละค่ะถึงแม้พยายาม
ที่จะดัดแปลงเพื่อให้จำไม่ได้ก็ตามแต่พอไปเจอในแพลนปูนของกำนันนกจะเอารถคันนี้ไปตรวจสอบต่อค่ะซึ่ง รถนี้เนี่ยอยู่ใน
แลนปูนและลักษณะตรงเลยตรงกับรถที่หลบหนี

เพราะว่าเมื่อวานทางรองโจ๊กบินลงพื้นที่ไปด่วนเลยนะ

หลังจากที่มีการเปิดปฏิบัติการแล้วก็ตรวจค้น
รองโจ๊กก็บอกว่าถึงแม้เขาจะพยายามเอาไฟหน้าออกเอากระจังหน้าออกแต่ก็คือจำได้
จะมีการตรวจสอบลอยนิ้วมือรอบคันเลยนะ

พูดถึงท่านรองโจ๊กนะคะก็ต่อกันเลยก็แล้วกันกับเรื่องของเซิร์ฟเวอร์
กล้องวงจรปิดที่บ้านกำนันนกที่ก่อนอันนี้จำได้ไหม
ที่บอกว่ามีในโบ๊ทก็คือเป็นอดีตของเจ้าหน้าที่ที่ราชธรรมเนี่ย
เขาเอาไปทิ้งลงน้ำปรากฏว่าเหมือนที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่ว่า
มันน่าจะกู้ได้หมดแล้วมันจะได้เห็นคนที่อยู่ในงานว่า
ใครทำอะไรตอนไหนอย่างไรบ้าง
ทีนี้ทางด้านของท่านรองโจ๊กนะคะท่านก็บอกแบบนี้
เปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดเลยคือก็น่าจะพอเชื่อมโยงได้
ตอนนี้เชื่อมโยงไปถึงใครเดี๋ยวออกหมายจับเพิ่มเดี๋ยว
ก็จะได้รู้กันออกมาอีกเรื่อยๆนะคะแล้วท่านยังไปพูดถึงเรื่อง
เส้นทางการเงินอีกต่างหากเส้นทางการเงินของกำนันนก
ตอนนี้ชัดเจนท่านบอกมีเส้นทางการโอนเงินไปถึงบัญชีของตำรวจ
อย่างน้อยห้านายเลยค่ะแต่ยังไม่ขอเปิดเผยนะ
ว่าเป็นตำรวจระดับชั้นยศใดหรือสังกัดใดแต่ท่านรองโจ๊กบอกว่า
ถ้ากำนันนกเนี่ยถูกดำเนินคดีในฐานฟอกเงินหรือความผิดในคดีต่างๆที่เกี่ยวข้อง
แน่นอนว่าตำรวจกลุ่มนี้นี่แหละต้องโดนด้วยเช่นเดียวกัน
ว่ามีการจ่ายเงินเข้าบัญชีหลักพันหลักหมื่น
อยู่ตลอดเวลาสำหรับตำรวจห้านายเนี่ยนะฮะ
ส่วนเรื่องของการเก็บข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์นะคะ
รวมทั้งข้อมูลจากกล้องต่างเอามาประกอบสำนวนตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
แต่จะต้องทำให้เกิดความรัดกลุ่มที่มากขึ้น
ยังมีการรวบรวมหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์

จะได้ทำให้รู้ว่าใครบ้างที่เข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานวัตถุเหล่านี้
ฟังเสียงท่านรองโจ๊กหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องการไล่กล้องการถอดเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับอันนี้เราเก็บมาหมดแล้วนะครับรวมถึงการใช้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเก็บ ดี เอ็น เอ ลายพิมพ์นิ้วมือลายพิมพ์ฝ่ามือสิบนิ้วนะครับคือตอนนี้เส้นทางการเงินก็มีเงินที่โอนเข้ามา
แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าโอนไปที่ใครบ้างนะฮะแล้วก็ต้องรอภาพรวมนะครับรอเส้นทางการเงินทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ยังมีเพียงแค่นี้อยู่
แต่ว่าวันนี้รอบัญชีธนาคารบัญชีต่างมานะครับ
เพื่อจะได้ความเชื่อมโยงมากกว่านี้นะครับ
คือตอนนี้แน่นอนแหละเบื้องต้นรู้แล้ว
มีเรื่องของการโอนเงินแต่ท่านยังไม่เปิดเผย
เดี๋ยวรอก่อนรอทางธนาคารเนี่ย
ส่งในเรื่องของบัญชีธนาคารต่าง

คือท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยจริงเมื่อวานนี้ท่านก็ไปประชุมติดตามความคืบหน้า

ทางด้านของเพจดังดาวแปดแฉกเขาไปโพสต์นะ
โพสต์แล้วติดแฮชแท็กเอาไว้ว่า

ปาร์ตี้นครภาพคมชัดหนีกระเจิดกระเจิง
แท็กปาร์ตี้นครปฐม หก กันยายน สองพันห้า
พอโพสต์นี้คุณคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเต็มแล้วเข้าไปแชร์กันเยอะ
ใช่ค่ะแล้วนี่นะคุณขวัญที่ฉันเข้าไปดูในเพจดาวแปดแฉก
เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะ เขาโพสต์เอาไว้ว่า ว่า
สิ่งสำคัญที่รอคอยกำลังถูกนำไปที่ตำรวจภูธรภาค
ว่าน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละนะคะ ภาพในเซิร์ฟเวอร์น่าจะปรากฏออกมาแล้วนะฮะ
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ดูแลคดีนี้น่าจะได้เห็นแล้ว
มันถึงได้บอกว่าภาพคมชัด เราอยากรู้เลยอะ
เออต้องดูนะอย่างที่คุณน้ำแข็งได้บอกตอนต้นว่า
บิ๊กโจ๊กก่อนหน้านั้นให้สัมภาษณ์
บอกว่าผมอาจจะขอดูภาพจากเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้ด้วยตนเอง
แต่จะไม่เอามาเปิดเผยให้กับสื่อมวลชนในการเผยแพร่ทั้งหมด
ผมอาจจะแค่ออกมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่ง
สอง สาม สี่ ใช่แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วรองโจ๊กจะเล่าเมื่อไหร่เดี๋ยววันนี้สองทุ่ม
เห็นที่แรกก็มีการนัดไว้ว่ารองโจ๊กก็จะมีการออกมาแถลงเรื่องนี้ด้วย
แต่มันก็จะเป็นกระแสที่โลกโซเชียลเขาถามนะ
บอกว่าถ้ารองโจ๊กไม่เอาภาพออกมาให้สื่อได้เผยแพร่
ให้ได้เห็นความจริงมันอาจจะมีการปิดบังอะไรบางอย่างกับเหตุการณ์ทั้งหมดหรือเปล่า
มันก็กลัวว่ากลายเป็นคำถามว่าแล้วสังคมอาจจะตั้งทงสงสัยไว้ว่า
ตกลงแล้วความสงสัยมันตอบโจทย์นี้เรื่องนี้ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอบิ๊กโจ๊กออกมาแถลงถึงเรื่องของภาพจากวงจรปิดที่กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ